สองสามีภรรยาที่เขาเป็นคนขายลอตเตอรี่เนี่ย
มีการนำสลากไปขึ้นรางวัลที่ร้านทอง
แต่พอตรวจสอบดูปรากฏว่า
เลขนั้นมีการปลอมแปลงมีการแก้ไข
ให้มันตรงกับเลขท้ายสองตัวที่ออกรางวัล

รัญญประเทศจังหวัดสะแก้วก็ไปแจ้งเหตุ
ให้ตำรวจภูทรอรัญญประเทศไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่ามีสองสามีภรรยาที่เขาขายลอตเตอรี่
นำลอตเตอรี่ปลอมมาขึ้นเงินรางวัล
ซึ่งลอตเตอรี่ฉบับที่นำมาขึ้นรางวัลเนี่ยนะคะ
เป็นของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
รางวัลก็คือเลขท้ายสองตัวสามสามเลขเบิ้ลที่ออก
สองสามีภรรยานี้เขานำมาขึ้นเงินหนึ่งฉบับ

แต่ทีนี้พอเจ้าของร้านทองเขาก็สังเกตให้ดี
คุณผู้ชมดูสิคะเลขหลักสุดท้ายเลขสามตัวสุดท้ายเนี่ย
เหมือนมีการแก้ไขว่ามันเอ๊ะดูด้วยเนื้อกระดาษแล้วเนี่ยมันไม่น่าใช่เลขสาม
ทีนี้ก็เลยส่งให้กับตำรวจตรวจสอบค่ะ
เจ้าของร้านทองก็เล่าให้ฟังบอกว่าสลากกินแบ่งฉบับนี้เป็นสลากปลอม
เพราะว่าพอสังเกตดูอย่างละเอียดแล้วก็รู้ว่าเลขสุดท้ายมีการปลอมแปลงแก้ไข
ทีนี้เลยนำโทรศัพท์มาส่องอ่านบาร์โค้ดบนสลากไง
แล้วพอตรวจสอบพบว่าเลขจริงของสลากใบนี้ไม่ได้ลงท้ายด้วยสามสามนะ
แต่ลงท้ายด้วย สามเจ็ด มีการแก้ไขตัวเลขตัวสุดท้ายก็คือจากเลข เจ็ด ให้เป็นเลข สาม
เพื่อให้มันตรงกับเลขสองตัว ทีนี้ก็เลยแจ้งสองสามีภรรยาให้ทราบค่ะ
สลากรูปแบบใหม่เนี่ยเขามีบาร์โค้ดมันตรวจสอบได้คือร้านทองร้านนี้เขารับขึ้นเงิน ขึ้นเงินสลาก
ไม่ได้หมายความว่าร้านทองทุกร้านจะรับนะฮะแต่ว่าเจ้าของร้านทองเขาเอกใจ

คือสองคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ฝั่งสามีเนี่ยนะคะก็คือนายสุพลสุติยะวันอายุ สี่สิบห้า ปี
ฝั่งภรรยาก็คือนางวีสุดาสุติยวันอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นคนขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดเลยค่ะ
ฝั่งภรรยาบอกว่าไปเจอลอตเตอรี่นี้ตกอยู่ใต้ต้นไม้
ตอนนั้นกำลังขายลอตเตอรี่อยู่กับสามีพอดีอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาอรัญญประเทศ
ไม่ได้เป็นคนปลอมแปลงด้วยแต่ทีนี้ตำรวจค่ะก็ยังไม่ปักใจเชื่อเท่าไหร่เพราะอะไรอะ
ก็ขายลอตเตอรี่อยู่เองจับลอตเตอรี่อยู่ทุกวันทำเป็นอาชีพขายเป็นอาชีพ
น่าจะรู้วิธีการสังเกตว่าลอตเตอรี่ฉบับไหนเป็นของจริงฉบับไหนเป็นของปลอม
ดังนั้นตำรวจก็เลยควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันพยายามช่อโกงนะคะ